ด้วยความคืบหน้าคดีที่หญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
อายุยี่สิบห้าปีถูกพบเป็นศพถูกฝังอยู่ในสวนมะม่วงที่จังหวัดอ่างทอง

หลังจากที่พ่อกับแม่ก็หากันอยู่

แล้วก็คาดว่าจะต้องเป็นฝีมือของสามีแน่

เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเช้าเช้าเนี่ยก่อนที่เขาจะเจอศพเนี่ย
บอกว่าโอ้ผมก็หาภรรยาอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวขี่จักรยานยนต์ไปหาที่อายุทยากันแล้วกัน

แล้วพอเขาเจอศพเนี่ยคือติดต่อไม่ได้เลย

ล่าสุดนะครับผู้ชายคนนี้นะฮะที่ชื่อเล่นว่าตั้มเนี่ย
นะชื่อจริงชื่อในเมฆชื่อเล่นในตั้ม ยอมออกมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
หลังจากหนีหายไปหนึ่งวันหนึ่งคืน
หลังจากพบศพภรรยาถูกฝังเอาไว้ในพื้นที่สวนมะม่วงที่อ่างทอง
นี่ฮะ นายคนนี้นะครับ ถูกจับได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปฟังเขาหน่อยนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่นำตัวมา
นี่นะฮะถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับที่จะอ้างว่ายังไงก็ได้นะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิชี้แจงแล้วนะครับ
ในเมฆสุขคำชื่อเล่นชื่อตั้มนะฮะอายุสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าอำพลางศพ นางสาววันนิดามบุตรบุญเนธ
หรือว่าจ้อยนะฮะอายุยี่สิบห้าปีที่เป็นภรรยา
แล้วก็ทิ้งศพเขาไว้ในสวนเป็นสวนมะนาวนะครับ
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับ

ติดตามจับกลุ่มตัวได้ขณะหลบหนีไปกบดาน
อยู่ที่บ้านเพื่อนในจังหวัดลบบุรี
แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำที่สพแสวงหาที่อ่างทอง
นำตัวมาพร้อมกับ พ่อ ของในเมฆนะฮะ

พ่อก็คือในวัญชัยสุขคำอายุหกสิบสองปีนะครับ
เพราะว่าตัวพ่อของผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ช่วยลูกชายในการซ่อนเร้นอำพลางศพนะฮะ
เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไง
หลังสอบปากคำพลโดรี สุพธีบุญครองภูมิครับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าในตั้มยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนลงมือฆ่า
รยาก็คือน้องจ้อยจริง อ้างว่าตลอดสองสามเดือนที่ผ่านมา
ภรรยามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป จะตีตัวออกห่าง
ด้วยความสงสัยก็เลยตามไปดูที่โรงงาน
แล้วไปเห็นภาพบาดตาบาดใจคือภรรยาคุยอยู่กับผู้ชายคนอื่น
แล้วก็ยังไปรับไปส่งกันถึงบ้านด้วยด้วยความหึงหวง
ก็เลยพยายามจะเข้าไปพูดคุยไปเคลียร์แต่กลับมีปากเสียงกันรุนแรง
แล้วในตั้มก็อ้างนี่เป็นคำกล่าวอ้างทั้งหมดของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าน้องจ้อยเขาไม่มีสิทธิแจงแล้วนะฮะ
ตั้มเนี่ยอ้างว่าวันเกิดเหตุบันดาลโทษะหลังจากที่ทะเลาะกันรุนแรง
ใช้แขนล็อกคอน้องจ้อย ทำให้น้องจ้อยเนี่ยแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตไป
ตอนนั้นด้วยความกลัวก็เลยโทรไปหาพ่อพ่อก็คือนายวัญชัยนะ
ให้พ่อมาช่วยหน่อยพ่อก็มาช่วยอำพลางศพนะครับ
โดยหลังที่ หลังเกิดเหตุที่น้องจ้อยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อำพลางศพเสร็จแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปกบดานที่บ้านเพื่อน
ในพื้นที่ตำบลพเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
สุดท้ายแล้วตำรวจตำรวจก็ตามไปเจอตัวจนได้นะครับ
สาเหตุเขาบอกว่าเขาอยู่กันอยู่กินฉันสามีภรรยากันมาสิบปี นะครับ
แต่ว่าในช่วงหลังนะครับสองสามเดือนที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าแฟนเขาผิดปกติ
จากเดิมที่ที่เคยรักกันดีนะครับก็เหมือนกับว่าเหมือนกับรังเกียจเขานะครับ
แล้วก็เขาก็รู้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เขามาส่งภรรยาที่โรงงาน
ก็ปรากฏว่าเขาก็แอบดูเขาเห็นว่ามีคนอื่นมามารับมาดูแลภรรยาเขาด้วยนะครับ
เขาก็เลยเขาเลยโกรธในเรื่องนี้ด้วยครับ
นางเสวงตั้งจิตแม่ของในตั้มนะครับวันนี้ก็มาที่โรงพักนะครับ
เพื่อจะมาติดตามความคืบหน้าคดีของลูกชายกับสามีตกเป็นผู้ต้องหาทั้งคู่นะฮะ
ลูกชายนี่ฆ่าภรรยาส่วนพ่อเนี่ยมาช่วยนะในการอำพลางศพลูกสะพ้ายนะครับ
ระหว่างที่นางเสวียงนั่งรอเจ้าหน้าที่ในการสอบปากคำสามีกับลูกชายเนี่ยเธอก็น้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลา
แต่อีกมุมหนึ่งเธอก็บอกว่าก็ดีใจนะที่ตำรวจสามารถตามจับลูกชายได้
หลังจากที่หายตัวไปเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นห่วงมากนะครับ
ส่วนคำให้การของสามีที่บอกว่า ตัวภรรยาเองเนี่ยก็เห็น
คือพ่อในตั้มเนี่ยบอกว่านางเสวียงแม่ของในตั้มเนี่ยก็เห็นนะ

ช่วงที่ลูกสะพ้ายตายไปแล้วแล้วในตั้มกับพ่อกำลังเอาศพไปอำพรางเนี่ย
นางเสวียงเนี่ยเขาก็เห็นนั่นแหละเพียงแต่เขาไม่ได้มาช่วยทำอะไร ค่ะ
ตรงนี้นะครับนางเสวียงบอกว่า ไม่เห็นนะฮะขอยืนยันว่าตัวเองไม่รู้เห็นอะไรด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ไม่เห็นใช่ไหม ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เห็น อืมแต่เห็นพ่อบอกว่าพ่อแม่เห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำอะไร อืมแต่เห็นไหมสรุปว่าเห็นไหม ไม่เห็น แม่ไม่เห็น ไม่เห็น ก็ไม่ได้ทำ ไม่เห็นนะ
ว่าลูกกำลังกับพ่อกำลัง ไม่เห็นไม่เห็นตอนนั้นไม่เห็น อืมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสบายใจขึ้นไหมที่ลูก
มา สบายใจขึ้นเยอะว่าลูกมา อืม อืม อยากจะบอก มามอบตัว

ไหมตอนนี้ รักมาก อืม ตอนนี้พ่อก็จะถูกดำเนินคดีแล้ว ลูกด้วยตอนนี้คือเหลือแม่
ถูกพบอยู่ที่ร่องสวนมะม่วงริมถนนแสวงหาดอนกลางที่ตำบลแสวงหาในจังหวัดอ่างทอง
ตอนแรกเนี่ยตำรวจเนี่ยตั้งสามีเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าติดตามตัวไม่ได้ติดต่อไม่ได้
แต่ที่ทำให้ตำรวจมั่นใจก็คือเมื่อเช้าอะค่ะตำรวจเนี่ยไปพาตัวนายวัญชัย
ซึ่งก็เป็นพ่อใช่ไหมคะพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำ
พ่อยอมรับสารภาพแต่โดยดีเลยว่าลูกชายเป็นคนฆ่าภรรยา
แถมยังบอกตำรวจอย่างละเอียดเลยด้วยว่าตัวเขาเองนี่แหละที่เป็นคนใช้จอบขุดดิน
แล้วก็ฝังร่างลูกสะพ้ายด้วยตัวเองค่ะ ครับ

แล้วทำไงต่อ ขุดหลุม ฝัง แล้วใครตัดต้นไม้ใครคนตัด ตัดกิ่งไม้ที่ไปไปสุมตรงที่ฝังศพไว้นะ แล้วก็มาขุดหลุม ผม แล้วพอหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามานั่งคิดทบทวนไหมว่าเราจะต้องบอกตำรวจ

ลูกใครใครก็รักอะค่ะพ่อบอกพ่อรักลูกแบบนี้

แต่ฝั่งแม่ของผู้สูญเสียแม่ของผู้ตายค่ะ
แม่บอกแม่รับไม่ได้ลูกแม่แม่ก็รักเหมือนกัน
เมื่อเช้านี้แม่มาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
แม่ก็ร้องไห้ค่ะให้สัมภาษณ์กับเรา

อันนี้ตอนที่แม่ให้สัมภาษณ์แม่ยังไม่รู้นะคะว่าคนก่อเหตุก็คือสามีกับพ่อตาของลูกสาว

พอแม่รู้นะแม่พูดชัดเจนเลยบอกว่า

ขอให้กฎหมายเข้มแข็งและเอาผิดทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้
ยันแก่ไอ้ยันตายในคุกไปเลย มันอยากร่วม
มือกันนี่ ไอ้คนทำก็ประหารไปเลยกฎหมายอะ ต้องเข้มแข็ง
เหมือนประเทศนอกเขาบ้างหนูไม่ต้องมาคุยกัน
จริงหนูอยากจะจับพวกมัน

จิตใจมันเลวเลวชั่วชาติเลย
จะให้อภัยหรือไม่
ไม่ให้อภัยให้อภัยไม่ได้ให้มันตกนรก
หมด มันทำเกินไป มันไม่ใช่คนนะพี่
คุณแม่ก็โมโหแล้วก็ช้ำใจมากนะฮะ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยตกลงมาคบหาอยู่กินเป็นภรรยาของในตั้ม
มาอยู่บ้านในตั้มเนี่ยทำงานเลี้ยงในตั้มนะฮะ

สุดท้ายมาถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินอำพลางศพอีก

ในวันเกิดเหตุเนี่ยในตั้มวัยสามสิบสองปีนะครับ
มีปากเสียงทะเลาะกับน้องจ้อยที่เป็นภรรยาวัยยี่สิบห้าปีที่บ้านพัก

แล้วก็พลั้งมือบีบคอภรรยาจนเสียชีวิตบนเตียงนอน
ช่วงเที่ยงสิบเจ็ดสิงหาคมนะครับที่เกิดเหตุในวันนั้นเนี่ย
ตั้มก็โทรไปหาพ่อพ่อคือนายวัญชัยวัยหกสิบสองปี
พ่อเนี่ยเขาทำอาชีพเฝ้าสวนมะม่วงอยู่
บอกว่าเนี่ยได้พลั้งมือบีบคอน้องจ้อยจนเสียชีวิตแล้ว
ขอให้พ่อเนี่ยมาช่วยหน่อยทำยังไงก็ได้
เอาศพจ้อยเนี่ยไปซ่อนไปอำพลางในสวนมะม่วงกันหน่อย
จากนั้นนายวัญชัยครับ แทนที่จะบอกให้ลูกชายเนี่ยสารภาพ
หรือว่ายอมรับความผิด มาช่วยนะฮะ ค่ะ
มาถึงก็ไปเอาผ้าคลุมสุ่มไก่สีดำ
ไปหาลูกชายที่บ้านพักในพื้นที่หมู่เก้าตะบนบ้านพราน
ใช้เส้นทางที่ผ่านกลางทุ่งนาด้านหลังสวนมะม่วงนะครับ
จะได้ไม่เห็นนะรับตาคนนะครับ

แล้วก็ยกใส่รถซาเล้งนะครับ
แล้วก็ขี่ไปนะครับ
โดยวางศพของน้องจ้อยไว้บนรถซาเล้ง
ขณะเกิดเหตุเพื่อนบ้านไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
เพราะว่าช่วงนั้นที่หมู่บ้านเขามีงานศพพอดี

นะครับเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่พาไปชี้จุดเนี่ยนะ
ก่อนที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนายวัญชัยก็จะขี่รถซาเล้งเนี่ยขนศพเนี่ยไปที่ทุ่งนา
แล้วก็ผ่านไปยังสวนมะม่วงส่วนลูกชายก็คือตัวในตั้ม
ขี่จักรยานยนต์ตามหลังรถซาเล้งของพ่อไป นะ ไปถึงจุดสวนมะม่วง ค่ะ
ตรงนั้นนายวัญชัยผู้เป็นพ่อเขารับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงอยู่
ก็ใช้จอบขุดหลุมตรงร่องสวนมะม่วงขุดลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็ช่วยกันเอาศพน้องจ้อยไปฝังแล้วก็เอาดินกลบเอาไว้
แล้วทีนี้ขุดไปห้าสิบเซนติเมตรมันไม่ได้ลึกมาก
พอฝังเอาดินกลบแล้วมันก็ยังเห็นศพอยู่
ก็เลยไปตัดพวกกิ่งมะม่วงกิ่งไม้เนี่ยมาคลุมคลุมเอาไว้
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นนะครับ ใน ในวันชัยเนี่ยผู้ที่เป็นพ่อ
เขาบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็เห็นด้วยตลอดนะ
เห็นเหตุการณ์นะแต่ไม่ได้ช่วยลงมืออะไร
แต่ว่าทางภรรยาเขาบอกเขาไม่เห็นอะไรเลยนะ
ซึ่งช่วงที่น้องจ้อยเนี่ยสิบเจ็ดสิงหาคมที่หายตัวไป
ทางบ้านเขาก็เริ่มตามหาแล้ว นะ ใช่
ทีแรกก็มาหารอบนึงแล้วเพราะว่าสงสัยว่า

อยู่ในพื้นที่แถวสวนมะม่วงของ
ตัวในตั้มพ่อในตั้มที่เขาทำงานดูแลอะไรกันอยู่หรือเปล่า

ตอนแรกยังไม่เจอสุดท้ายมีชาวบ้านมาเจอนะคะ
จนเมื่อวานเนี่ยไปเจออีกรอบหนึ่งไปหาอีกรอบหนึ่ง

ซึ่งหลังจากที่ตำรวจสอบปากคำนายวัญชัย
พ่อของผู้ก็ต้องหาแล้วก็หนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิด
ในการปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วนะคะ
ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ

ยังไงครับ ห่อไงลุงห่อหรือลูกห่อ ลุงห่อเองเลยโอเคลุงห่อไงมัดเลยเอามัดเลย เอาเอาหัวท้ายเอาหัวเอาหัว
คุมศพไหมหรือห่อไปอย่างนี้เลย
จริงผ้ามันใหญ่มันก็เลยคุมหมดแล้วใช่ไหม
เป็นผ้าสีดำหมดเลย

ลูกชายก็จะไปพร้อมกัน

อ๋อลูกชายมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งซ้อนขี่ตามไปลุงไปทางไหนเอาขึ้นสตาร์ทรถเลย
ค่ะก็แสดงให้ดูเลยว่าช่วยกันกับลูกชายห่อศพลูกสะพ้าย
แล้วก็นำร่างมาวางไว้ที่ซาเล้ง
แล้วก็ขี่ออกไปตามเส้นทางคันนานะคะ
ซึ่งทุ่งนาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโล่งเลย

ไม่รู้ว่าตอนนั้นมีคนมาเห็นบ้างหรือเปล่า
แต่บางคนอาจจะมองว่าเอออาจจะขี่ซาเล้งขนของไปธุระอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แล้วเป็นจังหวะที่ชาวบ้านเขามีงานศพช่วงเวลานั้นเขาก็เลยไปที่วัดกันหมดพอดี

ขี่ไปจนถึงสวนที่นายวัญชัยรับจ้างเฝ้าอยู่ตรงนี้เป็นสวนมะม่วงนะคะ
นายวัญชัยก็เอาจอบขุดที่ร่องน้ำตรงที่ชาวบ้านเขาไปพบศพกันนั่นแหละ
แล้วก็ช่วยกันกับลูกชายสองคนยกศพนางสาววนิดาไปฝังไว้ที่กลางร่องน้ำ ครับ
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มันขุดไม่ลึกพอศพมันก็ยังโผล่พ้นดินมาอยู่
ก็เอามีดตัดกิ่งไม้ต่างมาวางทับอำพรางไปอีกทอดหนึ่ง
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
ทุกคดีอาชญากรรมเนี่ยแหละฮะสุดท้ายก็ต้องมีหลักฐาน มาเจอจนได้นะฮะ

นายวัญชัยผู้เป็นพ่อของในตั้มร่วมมือกับลูกชายเสร็จแล้ว
นายวัญชัยบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับ
ตอนกลางคืนของคืนวันนั้นสิบเจ็ดสิงหาคม
ก็มานอนอยู่ที่บ้านพักในสวนมะม่วงนั่นแหละ
ห่างจากจุดฝังศพห้าสิบเมตร

เขาก็มาหากันวันสองวันไม่เจอตัวเองก็นอนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ

แล้วบอกว่าขณะที่เดินออกมาข้างนอกตอนกลางคืนคืนนั้นนะ
ไปทางร่องสวนมะม่วงจุดฝังศพเนี่ย
เห็นผู้ชายคนนึงลักษณะเหมือนห้อยหัวลงมาจากต้นไม้

เคยผูกคอตายที่ต้นไม้ตรงนี้เมื่อหลายปีก่อน

บอกเห็นวิญญาณของผู้ชายที่เคยผูกคอตายตรงนั้นนะครับ

แล้วก็เลยหนีไปนอนที่อื่น
ก็เลยไม่ได้นอนต่อที่บ้านพักตรงสวนมะม่วง

แต่ไม่กลัวการกระทำของตัวเองและลูกชายเลยนะคะ
มีคนตายเหรอ วันนั้นนะครับวันที่ฝังลูกลูกสะใภ้ ผีหลอก แต่ผีผู้ชายมาหลอกเขา วันวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดคือวันที่ฝังลูกสะใภ้ฆ่าลูกสะใภ้แล้วฝังลูกเลยลูกลูกชายฝังลูกแล้วก็เรียกเอาศพไปฝัง เขาตายไงก่อนนะ ผูกคอตาย แล้วพอพอ พอผีเอามา
ให้เราเห็นแล้วเราทำไง ผมก็เข้าห้องเข้าห้อง เข้ากุญแจก็ปิดประตู
ทีนี้เรามาดูเส้นทางในการเกาะเหตุกันหน่อยนะคะ
บ้านหลังเกิดเหตุที่ในเมฆเนี่ยฆ่าน้องจ้อย

อยู่พื้นที่ตำบลบ้านพรานในอำเภอแสวงหา
ส่วนสวนมะม่วงจุดพบศพน้องจ้อยเนี่ยนะคะอยู่ริมถนนแสวงหา

ซึ่งเป็นพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านพรานเหมือนกัน
ห่างจากบ้านพักประมาณแปดร้อยเมตร

ซาเล้งออกมาจากบ้านพักในสวนมะม่วง
ที่ว่าห่างจากจุดฝังศพห้าสิบเมตรอะค่ะ
ขี่ไปตามถนนแสวงหาดอนกลางนี่แหละ
แล้วก็เลี้ยวไปขนศพน้องจ้อยที่บ้านพักลูกชาย
จากนั้นขากลับขี่ซาเล้งผ่านทุ่งนา
ซึ่งเป็นเส้นทางด้านหลังสวนมะม่วง

แล้วก็ค่อยเอาศพไปฝังอำพรางในสวนมะม่วงนะคะ

ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่า

ผู้ต้องหาก็คือในเมฆหรือว่าในตั้มเนี่ย
ทะเลาะกับภรรยาคือน้องจ้อยอย่างรุนแรง

แล้วก็พลั้งมือบีบคอเขาจนเสียชีวิต
ตลอดทั้งวันครอบครัวของน้องจ้อย

หายตัวไปแบบผิดปกติ

จนเที่ยงสิบเจ็ดสิงหาคม
ได้โทรศัพท์ไปหานายวัญชัยผู้เป็นพ่อว่าบีบคอ
จ้อยเสียชีวิต ขอให้พ่อมาช่วยเอาศพไปฝังอำพลางในสวนมะม่วงหน่อย หลังจากนั้นนะครับก็ไปช่วยกันอย่างที่
ครอบครัวของน้องจ้อยที่ตามหา
ลูกสาวอยู่ตั้งแต่สิบหกสิงหาคมเนี่ย

ผมก็ขี่จักรยานยนต์ตามหาอยู่หลายที่เลย
คือกะว่าไม่ให้ใครสงสัย ตัวเองก็หาเหมือนกัน สิบเก้าสิงหาคมครับ ตีเนียนอะ อืม
ตำรวจก็มาสอบปากคำในเมฆนะครับแล้วก็พ่อกับแม่ด้วยที่สวนมะม่วง
ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องน้องจ้อยหายตัวไปนะครับ
ไม่รู้ว่าไปไหนครอบครัวของน้องจ้อยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยไปบอกเจ้าของสวนบอกขอเข้าไปหาในสวนหน่อยได้ไหม
วันนั้นก็เข้าไปหานะครับ สิบเก้าสิงหาคมแต่ไม่เจออะไร
สิงหาคม เจ้าของสวน กับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แม่ของน้องจ้อย
ย้อนกลับมาหาอีกรอบนึงแต่คราวนี้เนี่ยโอ้โหที่พาตำรวจมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ว่าเมื่อวานไม่เจอเนี่ยแต่วันนี้ได้กลิ่นฮะ
คือกลิ่นมันก็หลายวันก็อาจจะออกมาแล้วโชยมาแล้วนะครับ
ก็หาหาจนพบว่าน้องจ้อยเนี่ยถูกฝังอยู่ที่ร่องสวนมะม่วง
ห่างจากจุดที่มาหาหากันเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
ค่ะ ซึ่งน้องจ้อยกับนายตั้มหรือนายเมฆผู้ก่อหาเนี่ยนะคะเอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาอยู่กินกันมาเป็นสามีภรรยานานกว่าแปดปีแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อยค่ะสามีภรรยาคู่นี้
ส่วนมากก็คือฝ่ายชายนั่นแหละหึงหวงกลัวว่าฝ่ายหญิงจะปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่น
ก่อนหน้านี้แม่น้องจ้อยเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเนี่ย
เคยขอเลิกกับนายตั้มมาแล้วแต่นายตั้มไม่ยอมค่ะ
แล้วก็ข่มขู่ด้วยบอกว่าถ้าเลิกกันนะจะฆ่าให้ตายยกครัวเลย ส่วนนายวัญชัย
นะคะพ่อของนายเมฆก็ทำงานรับจ้างดูแลสวนมะม่วงซึ่งเป็นจุดฝังศพเนี่ยแหละค่ะอาศัยอยู่กับภรรยาสองคนก็คือนางเสวียงตอนแรกเนี่ยนายวันชัยบอกใช่ไหมว่านางเสวียงที่เป็นภรรยาเห็นพฤติกรรมของตัวเขากับผู้ชายทุกอย่าง
แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเคลื่อนย้ายหรือว่าอำพลางศพ
แต่พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่านางเสวียงเนี่ยแกมีอาการหลงลืมด้วยนะคะ ครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นางบุญชูบุญเนธอายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นแม่แล้วก็ญาติญาติด้วยนะครับ
อีกหลายคนเลยนะฮะญาติญาติของน้องจ้อยนะฮะ
นิมนต์พระจากวัดพวงทองหนึ่งรูปไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกสาว
ในจุดที่ในเมฆเนี่ยได้บีบคอน้องจ้อยจนเสียชีวิตที่บ้านพัก
รวมทั้งจุดที่ถูกนำศพไปฝังอำพลางไว้ที่สวนมะม่วงด้วยนะครับ
จุดแรกที่ไปเชิญดวงวิญญาณนะครับเป็นบ้านของในตั้มนะครับ
นางบุญชูแม่ของน้องจ้อยกับญาติญาติไปถึงนี่เข้าบ้านไม่ได้นะฮะ
เนื่องจากประตูเนี่ยล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนานะครับ
ในตั้มเองก็ถูก ไล่ล่าอยู่ในตอนนั้นยังไม่ได้ออกมามอบตัวนะฮะไม่เจอใครนะครับ
ก็มีน้าของในตั้มอยู่ที่บ้านก็อนุญาตให้ทุบกุญแจเลยนะฮะ
คุณน้าก็บอกอ่างั้นทุบเลยเพราะว่าเขาจะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับ

น้าของในเมฆเนี่ยนะฮะในเมฆหรือว่าในตั้มเนี่ยเขาชื่อจริงชื่อเมฆนะชื่อเล่นชื่อตั้มนะ
น้าเนี่ยบอกว่าอนุญาตให้ทุบกุญแจเข้าไปได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมากล่าวหาว่าบุกรุกนะครับ
ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยจะได้สบายใจนะครับหลังจากนั้นก็เลยเข้าไปทำพิธีกันนะครับ
น้องจ้อย กับครอบครัวของตัวในเมฆเนี่ยก็คบหาอยู่กินกันมารู้จักกันมาสิบปีแล้ว
น้าบอกว่าน้องจ้อยนี่เขาเป็นเด็กน่ารักนะทำมาหากิน ดูแลช่วยเหลือสามีกับครอบครัวสามีมาตลอด
ก็เห็นทะเลาะกันบ้างตามภาษาผัวเมีย แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันจนเสียชีวิตแบบนี้
ทุบกุญแจเข้าไปทางพระท่านก็เข้าไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับทุกผู้ชมครับ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางแม่นะแล้วก็น้องสาวของน้องจ้อยก็ช่วยกันเก็บเสื้อผ้า
จ้อยใส่ถุงกลับไปนะครับตั้งใจว่าจะนำไปบริจาคหรือว่าไปถวายนะครับ
เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับลูกสาวด้วย เพราะว่ายังมีข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างนะครับที่ยังอยู่ที่บ้านของในเมฆนะฮะ
เขาก็เก็บไปหมดนะฮะสำหรับทางญาติญาตินะครับ พระที่ท่านมาทำพิธีให้บอกว่าขณะทำพิธีอยู่ในบ้านของในเมฆเนี่ย ท่านปรากฏได้นะครับท่านรู้สึกสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเหมือนกับน้องจ้อยเนี่ยมาปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆนะครับ เชื่อว่าน้องจ้อยต้องรับรู้แล้วนะ แล้วก็คงจะกลับบ้านไปกับครอบครัว ค่ะ
อืม
ฉันสวดมนต์เนี่ยนะ คนลุกสู้สู้สู้มาตอนนี้แบบว่า รู้แล้วว่าจิตคล้ายๆจิตสัมผัส คล้ายๆว่าเขา อยู่ที่นี่ แล้วเขาก็วนเวียนอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้เขาจะกลับแล้วล่ะเขากลับแล้วล่ะตอนนี้ บทสวดแบบว่า อยู่ในบทไอ้สวดพระอภิธรรม เหตุปัจจโย
เพื่อให้เขากลับ
ให้เขากลับบ้าน เรียกกลับ เรียกวิญญาณกลับ
สัมผัสได้ ขนลุกฉันขนลุกแล้วฉันรู้แล้ว เขาต้องอยู่แน่ แต่เขาต้องกลับ
จากนั้นก็ไปที่จุดพบศพที่สวนมะม่วงนะครับ แม่กับญาติญาติก็ไปทำพิธีที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการเชิญดวงวิญญาณลูกสาวนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่ไปถึงนะฮะตรงจุดนี้
วันนิดาบุญเนตรจอย ขอให้กลับบ้านกันนะลูกนะ ไปอยู่บ้านกับแม่นะ เดี๋ยวเราไปฟังพระด้วยกันลูก
ไม่ฝากถึงมันนะ ไม่ บอกมันให้มามอบตัวไหม
ให้มันตายตกไปตามกัน
บอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวต้องมาจากไปด้วยเรื่องแบบนี้นะครับจากไป
แล้วไม่เชื่อด้วยว่าผู้ชายคนนี้จะทำแบบนี้ได้ลงคอนะครับ
เพราะที่ผ่านมาน้องจ้อยเนี่ยช่วยเหลือผู้ชายคนนี้มาตลอด
อย่างช่วงที่ในเมฆเคยถูกรถชนนะ
ทางครอบครัวของน้องจ้อยก็ช่วยคือไปกู้เงินเข้ามาต้องเป็นหนี้เป็นสินนะ
ในการช่วยเหลือเรื่องการรักษาพยาบาลการดูแลต่าง
จนกลับมาปกติ มาฆ่าลูกสาวเขาซะแล้ว
ซึ่งหลังจากที่พนักงานสอบสวนสพแสวงหาสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา ไปแล้วด้วย
เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาในเมฆนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
รวมถึงนายวัญชัยพ่อของนายเมฆก็โดนข้อหาร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ขณะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ได้เปิดเผยผลชนะสูตรศพของน้องจ้อยนะครับ
ระบุว่าเสียชีวิตเนื่องจากสมองขาดอากาศจากการกดบีบบริเวณลำคอ
ซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากการถูกในเมฆสามี ใช้มือบีบคอจนเสียชีวิต
หลังจากที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่บ้านนะฮะ
ก็เป็นว่าผู้ต้องหาก็ถูกจับได้แล้วนะครับ